ส่วนเหตุการณ์นี้ความคืบหน้าก็คือตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามสิบตุลาคมนะคะบนถนนในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
ที่มีภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตายบันทึกภาพเอาไว้ได้
ภาพนี้ค่ะว่ามีรถคันหนึ่งมาปาดหน้า นี่นะคะ มาปาดหน้าแล้วก็จอดแล้วก็มีคนลงมาจากรถคันข้างหน้า
แล้วก็ถือปืนมาด้วยแล้วก็มาที่ข้างรถแล้วก็ยิงใส่คนขับรถนะคะที่เป็นเจ้าของภาพจากกล้องหน้ารถอะ
ผู้ตายชื่อว่านายดือรอแมสุรงอายุสามสิบสามบังแม่
คือบังแมนเนี่ยเขามีอาชีพขายหัวปลาเขากำลังจะกลับอยู่แล้วแล้วเนี่ย
คือเห็นเลยว่าเป็นปืนลูกซองยาวค่ะ
คนในรถกระบะคันหน้าเนี่ยมากันสองนะแล้วก็จะมีรถจักรยานยนต์มาอีกคันหนึ่ง
ตำรวจบอกว่ารวบทั้งสามคนตกเป็นผู้ต้องหาทั้งสามคนนะคะ
สองคนที่อยู่ในรถคันหน้าเป็นอาสาสมัครอีกคนนึงที่ขี่รถจักรยานยนต์มาในภาพนะจะมีอีกคนนึงเป็นทหาร
เพลินชัยสุวรรณรัตน์หรือจ่าแรมอสประดิษฐ์จุนนวลหรือโก้จ่าสิบเอกทรงวุฒิบุญรัตน์ทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองทั้งสามคนนี้
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ ถูกคุมตัวไปเลยตำรวจต้องมาดูแลความปลอดภัยเจ็ดสิบกว่านายนะ
เริ่มทำแผนที่หน้าร้านขายของชำตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่จ่าแรมกับไนโก้ขับกระบะไปตามหาในนัดผู้ชายอีกคนนึง
จาแรมถือปืนลงไปด้วยปืนลูกซองยาว ขึ้นลำปืนแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าหน้าร้านของชำนัดหนึ่งแล้วก็ขึ้นรถกระบะไป
เหมือนกับจาแรมกับไนโก้ไปถามหาในนัทพ่อในนัทบอกว่าในนัทไม่อยู่ไม่กล้าบอกว่าอยู่หรอกเพราะมาถามหาถือปืนมาด้วย
ว่าทั้งคู่ทั้งจ่าแรมและไนโก้โมโหตั้งแต่จุดแรกนี่แหละ อารมณ์เสียหงุดหงิด
จุดที่สองค่ะอศทั้งสองคนก็คือขับรถไล่ตามรถกระบะของนายดือรอแมผู้ตาย
เขาอ้างว่านายดือรอแมขับรถเร็วก็เลยขับตามพอขับตามปุ๊บไปปาดหน้าเลยนะคะ ลงมามีปืนลูกซองยาว
แล้วก็มาบอกให้นายดือรอแมลงจากรถขอตรวจปัสสาวะหน่อยนายดือรอแมบอกว่าไม่กล้าลงไม่ยอมลงยิงใส่ยางล้อหลังขวาไปนัดหนึ่ง
ตำรวจคุมตัวจ่าสิบเอกทรงวุฒิไปทำแผนจุดนี้ด้วยเพราะว่าจ่าสิบเอกทรงวุฒิบอกว่าเขาขี่รถจักรยานยนต์มาเห็นเหตุการณ์พอดี
รู้จักอสทั้งสองคนเลยแวะลงไปทักและลงไปห้ามแต่เห็นว่าจ่าแรมกระหน่ำยิงใส่ผู้ตายไปตั้งสี่นัด
ระหว่างการทำแผนผู้ต้องหาทั้งสามคนสีหน้าเคร่งเครียดเลยค่ะชาวบ้านมาดูหลายสิบคนเลยนะคะทำแผนใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ก็ไม่มีเหตุวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาก็เลยบอกว่าตอนนี้จ่าสิบเอกทรงวุฒิคนที่เป็นทหารที่ขี่รถจักรยานยนต์มาค่ะเขายังคงปฏิเสธนะ เขาบอกว่าเขาแค่ผ่านมาเห็นเฉยๆแล้วแวะลงไปทัก แต่ในส่วนของคดีตำรวจบอกว่าอืม
ก็สามารถดำเนินคดีได้สำหรับคนที่ก่อเหตุทั้งหมดแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ปลอมแปลงเอกสารราชการเนื่องจากว่าเครื่องหมายทะเบียนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุถูกขูดลบไปนะคะทั้งสามคนก็ถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลานะคะ